กว่าชะนีเขาจะปังกันได้ขนาดเนี้ย

เช็คบิลความงามลับๆที่สาวๆไม่อยากให้ใครรู้

คิ้วเป็นมงกุฎของหน้าใช่ปะ
คิ้วแรกมีรูปแบบ สาม มิติ
แต่ก่อนสักคิ้วสามมิติเนี่ยก็เริ่มต้น สามพัน

ขอเพิ่มมิติเป็น หก มิติ

ฉันก็ไม่รู้แล้วมันต่างกันตรงไหน

นางจะไปกินชาบูหมูสไลด์แบบเกาหลี

แต่ถ้าอยากได้ฟุ้งๆเหมือนเขียนคิ้วเอง

ราคาเดียวกันเริ่มต้น

ต้องเสียเงินทำใหม่อีกนะคะคุณขา

โอ้ยเจ๊บอกเลยว่ากำลังมา

ดิน น้ำ ไฟ ทอง ไม้

ก็เลือกเอาเหมาะสำหรับเสริมโหงวเฮ้งโดยเฉพาะ

เจ็ดพันเก้า เจ้บอกเลย

คิดดูค่ะคุณขาถอดแล้วยังต้องเสียเงินเลย

โอ๊ยสารพัดแว็กกว่าขนจะหมดตัวเนี่ย

เดี๋ยวเจเจจะจัดเซตให้นะตัวเอง

แว็กซ์รักแร้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นเงิน